รับน้องลูกเขาตายอีกแล้วครับ อีกแล้วฮะ อีกแล้วเหรอคะ
โคราชครับคุณผู้ชมฮะนักศึกษาปีหนึ่งมหาวิทยาลัยดัง
ที่โคราชนะครับถูกรุ่นพี่ปีสองพาไปรับน้องพาไปรับ
อีท่าไหนไม่รู้ทำลูกเขาตายในป่านี่ฮะเพจ
แอนตี้โซตัสครับที่เป็นกลุ่มที่คัดค้านการรับน้องโหดเนี่ย
เผยแพร่เรื่องราวของนายพัดยศหรือว่าเปรมเปรมอายุสิบเก้า
ปีเป็นนักศึกษาปวสนะฮะชั้นปีที่หนึ่งเรียนอยู่
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมาเสียชีวิต
จากถูกรุ่นพี่รุมทำร้ายขณะไปรับน้องนอกสถานที่
นอกมหาวิทยาลัยครับ ญาติของเปรมผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่า
บอกว่าเพื่อนของเปรมให้ข้อมูลตอนแรกนะนะบอกว่าเปรมเนี่ย
เล่นอยู่กับเพื่อนแล้วก็มีรุ่นพี่มาชักชวนให้ไปเตะ
บอลไปเล่นกีฬากันไปน้องไปพวกน้องเชื่อครับก็ตาม
ไปมารู้ตัวอีกทีว่าเอ้า ถูกเหมือนกับหลอกไปให้รับน้อง
ในป่านะและให้มีการดื่มสุราก่อนที่พวกรุ่นน้องนะ
จะโดนรุ่นพี่ใช้หมัดครับ หมัดต่อยเขาที่หน้าอก ต่อยเขาที่
หน้าอกปั๊บเปรมฟุบไปกับพื้นเพื่อนเพื่อนที่ไปรับน้องด้วยกันก็หามร่าง
ของเปรมนะฮะไปส่งโรงพยาบาลครับแต่น้องเสียชีวิตนะครับ
ระหว่างทางและจากการตรวจสอบเอ้าเปรมติดโควิดอีกนะซึ่งเหตุการณ์
รับน้องที่เกิดขึ้นครอบครัวรับไม่ได้ครับจะดำเนินคดี
ถึงที่สุด มหาวิทยาลัยกับตำรวจเนี่ยรับทราบเรื่องราว
ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจน
รู้แค่ว่าเป็นการรับน้องนอกมหาวิทยาลัยส่วนมูลเหตุ
จากเรื่องอะไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ